ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะครับเราเริ่มต้นกันด้วยความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นที่ชัยภูมิที่ทำเอาชาวบ้านในพื้นที่หมู่บ้านที่อำเภอแก้งคร้อเนี่ยนอนไม่หลับกันมาสองวันสองคืนนะฮะ
เพราะว่าชายในหมู่บ้านที่ชื่อว่าอ้วนเขาเรียกกันว่าในอ้วนหรือว่าไอ้อ้วนเนี่ย
คนนี้ครับไปก่อเหตุล่อลวงเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีที่เป็นลูกสาวของเพื่อนเนี่ยไปข่มขืนกระทำชำราว
ใช่ค่ะแถมขู่คนในหมู่บ้านด้วยนะคะว่าให้ระวังตัวเอาไว้ดีไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือคนแก่เดี๋ยวจะโดน ข่มขืนกันให้หมดเลยเนี่ยครับ
ตำรวจ คุมตัวมาเนี่ย ในอ้วนนะครับ หลังจากหนีไปเนี่ย
โอ้โห นี่ปลอมตัวเป็นคนเก็บเห็ดนะ ใช่ค่ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ยนะฮะ นี่เป็นภาพล่าสุดในวันนี้เลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับช่วงเย็นที่ผ่านมาครับ
ตำรวจคุมตัวนายประธานนามสกุลวังศรอายุห้าสิบปีหรือว่าในอ้วน
ชาวบ้านเขาก็พยายามจะเข้ามาเอาเรื่องกันนี่ฮะในอ้วนนะครับ
ผู้ต้องหาข่มขืนกระทำชำราวเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีนะครับ
นำตัวลงมาจากเขาภูผาแดงนะครับเมื่อสี่โมงเย็นที่ผ่านมานะฮะ
หลังจากที่หนีไปซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่แถวนั้น
ทั้งรอยต่อพื้นที่ชายภูมิกับขอนแก่น

ผู้ชายคนนี้ฮะ เมื่อวานนี้เราก็นำเสนอข่าวไป
ชาวบ้านเขาก็นอนไม่หลับกันเลยอะ

ก่อคดีข่มขืนผู้สูงอายุมาแล้ว
ข่มขืนเด็กก็เคยมีคดีมาแล้วนะครับ
ไปลักทรัพย์อีกยาเสพติดอีกติดคุกไป

พ้นโทษออกมา ไปข่มขืนกระทำชำเราเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปี
ใช่ค่ะคือจริงแล้วตัวในอ้วน
อยู่คนละหมู่บ้านกับเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีผู้เสียหายนะคะ
แต่ไปดื่มเหล้ากับพ่อของเด็กผู้เสียหาย

ก็ล่อลวงเด็กไปล่วงละเมิดทางเพศ แต่เด็กเขาหนีมาได้ ใช่
เพราะมันมีจังหวะที่ในอ้วนคือแสบมากนะคะ
บอกเด็กว่าให้ไปตามเพื่อนมาอีกเพื่อนผู้หญิงวัยเดียวกันเนี่ย
ตามมาอีกสักสองสามคนครับเด็กก็ทำทีเป็นรับปาก
แล้วหนีออกมาเลยก็เลยรอดมาได้อะ
นี่ฮะเดี๋ยวรอฟังการสอบปากคำเบื้องต้นอะไรพวกนี้ก็แล้วกันนะครับ
เพราะว่าตามรายงานข่าวตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
อ้วนนี่บังคับเด็กให้เสพยาเสพติดด้วยนะ
บังคับให้ดื่มเหล้าขาวบังคับให้เสพยาเสพติดค่ะครับ
นี่ฮะวันนี้จับตัวได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวลงมาตรงจุดที่เป็นสำนักสงฆ์วัดป่าอำภาวัน

หลังจากไปเจอตัวในอ้วนทางฝั่งอำเภอมันจาคีรีนะครับ
ห่างจากฝั่งวัดป่าวงกฎคีรีประมาณสี่กิโลเมตรนะฮะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอนะครับ ในอ้วนเนี่ยทำตัวเป็นคนเก็บเห็ดนะฮะ อืม
ที่เจ้าหน้าที่เขาสแกนพื้นที่ค้นหากันมาเนี่ยทั้งวันทั้งคืนเนี่ย
พอเจ้าหน้าที่ไปเจอนี่ในอ้วนเนี่ยฮะเสื้อสีเขียวคนนี้เนี่ยนะฮะ
ทำเป็นว่าโอ้โหกำลังเก็บเห็ดหาเห็ดอยู่ในป่า
เจ้าหน้าที่บอกโอ้โหเจอตัวไม่ต้องสืบนะครับ
แม้ว่าภาพในหมายจับจะดูอ้วนกว่านี้หน่อยนะ
ตอนนี้ผอมโซเนี่ยแต่ว่าจำได้ชัดเจนนะครับ

ระหว่างทางเจ้าหน้าที่คุมตัวมาก็พยายามสอบถามเบื้องต้นไปด้วยนะฮะ

แล้วเด็กบอกว่าเอาเอายายัดเข้าไปสองเม็ดในปากอะ จริงไหม ไม่ไม่มีครับไม่
โค้งเดียว โค้งเดียว ฮะ

นี่จากการสอบถามเบื้องต้น บอกไม่ได้ยัดยาเสพติดอะไรให้เด็กกิน
แต่เด็กบอกถูกยัดยาใส่ปากสองเม็ด ค่ะ บอกเอาเหล้าขาวให้กินแค่ก๊งเดียวนะฮะ
แต่ที่ชาวบ้านบอกรับไม่ได้เลยเนี่ยตอนที่ไปก่อเหตุเนี่ย
จุดหนึ่งที่ไปกระทำชำราวเด็กเนี่ย คือจุดที่เป็นจุดต่อหน้าพระประธานนะฮะ ใช่ค่ะ
นี่ชาวบ้านเขาเนี่ยรู้ว่าได้ตัวมาเนี่ยโอ้โหจะเอาเรื่อง
จุดนี้ฮะ เป็นสำนักสงฆ์ที่เป็นสำนักสงร้างแล้วในพื้นที่นะครับ
แต่ยังมีพระประธานอยู่ มาก่อเหตุตรงนี้นะครับ ถูกต้อง
โอ้โหแล้วชาวบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็รู้ประวัติของในอ้วน
แต่สุดท้ายก็ก่อเหตุจนได้นะครับ
มันก็เหมือนกับที่เราได้ยินข่าวสารในธรรมนองนี้เราก็รู้สึกว่า
แล้วเราจะอยู่ร่วมกับคนแบบนี้ได้ยังไง
ไม่ได้หมายความว่าคนที่เคยต้องโทษติดคุกออกจากคุกมา
เขาจะต้องเป็นแบบนี้ทุกคนนะฮะหลายคนก็ประพฤติตัวใหม่
ทำตัวดีมีอาชีพที่ดีเยอะแยะนะครับแต่เนี่ยอย่างเนี้ย
อย่างวันนี้ถูกจับได้เนี่ยคุณเขียนมาสอน ก็แน่นอนว่าต้องติดคุก
แต่เขาจะกลัวไหมการติดคุก ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยติดคุกมาแล้วตั้งหลายรอบ
ติดคุกแล้วออกมาติดคุกแล้วออกมาแล้วครั้งนี้ก็คือเพิ่งออกมาจากคุก
ออกมาได้ไม่เท่าไหร่ก็มาก่อเหตุนี้อีกอะค่ะ
แล้วที่เคยติดคุกเนี่ยคดีข่มขืนคนแก่คดีข่มขืนเด็ก
คดียาเสพติด คดีลักทรัพย์ ใช่ค่ะแล้วพอออกมาก็วนอยู่ที่เรื่องเดิม
ก่อเหตุ เดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถูกต้อง เผลอๆติดคุกครั้งนี้ก็อาจจะคิดอยู่ในใจก็ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ว่าก็ผมก็ติดคุกอยู่แล้วติดคุกเป็นประจำอยู่แล้วก็มีข้าวกินมีที่อยู่นอนหลับอะไรอย่างนี้เดี๋ยวก็ออกมาอีกเนี่ยฮะ
นี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่นำตัวในอ้วนมาถึงจุดเชิงเขานะครับ ตรงจุดนี้เอาหมวกใส่ให้แล้วนะฮะ
คล้องแขนไปนะครับเพราะว่าเกรงว่าจะถูกรุมทำร้ายประชาธรรมเขาก่อนนะครับ
ก็ดูแลความปลอดภัยด้วยนะครับไม่ใช่ว่า ป้องกันอะไรกับผู้ต้องหาอะไรนะฮะก็เป็นห่วงว่าเดี๋ยวชาวบ้านไปทำร้ายเขาเข้าจะถูกคดีเรื่องทำร้ายร่างกายขึ้นมาเดี๋ยวจะยุ่งไปกันใหญ่นะครับ
เพราะชาวบ้านมารอดูหน้ากันเยอะเหลือเกิน ตอนที่ไปคุมตัวได้เนี่ยประมาณสี่โมงเย็นนะ ค่ะ
แล้วก็ประมาณห้าโมงยี่สิบนะฮะสิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีวันนี้นะครับตำรวจคุมตัวในอ้วน ลงจากเขาภูผาแดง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

นอกจากจุดพื้นที่แล้วเนี่ยนี่มารอที่สภ.หนองสังเนี่ยเห็นไหมฮะ โอ้โห แต่ว่าตำรวจพาตัวในอ้วนเข้า กองบัญชาการที่จังหวัดชัยภูมินะฮะ ไม่ได้พามาที่สภ.อืม ค่ะ พื้นที่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวไปสอบปากคำแจ้งข้อหาขยายผลอะไรเพิ่มเติมตรงนั้นเนื่องจากมันเป็นคดีที่ ถือว่าอุกฉกรรจ์นะ ครับสภ.ใช่เป็นคดีใหญ่อะค่ะหนองสังชาวบ้าน

เพราะคาดว่าตรงนั้นน่าจะเป็นจุดหลบซ่อนตัวของในอ้วน ในอ้วนชื่อจริงก็นายประธานวังสอนอายุห้าสิบนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เริ่ม เดินเท้าปูพรมจากฝั่งอำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชัยภูมิ จากจุดหลังหมู่บ้านของในอ้วนซึ่งก็เป็นไร่อ้อย ครับ
ทุ่งนาไร่มันสำปะหลังครอบคลุมรัศมีสองกิโลเมตรนะคะ ทั้งด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังของหมู่บ้านเนี่ยค่ะรัศมีเป็นแบบนี้คือเดินเท้า ไล่ตามหาตัวในอ้วนเพราะไม่รู้ว่าไปหลบซ่อนตัวอยู่ตรงไหนแต่คาดว่าน่าจะอยู่บริเวณดังกล่าว แครับ ล้วก็เดินเท้าขึ้นไปที่ภูผาแดง จากจุดเถียงนาที่ในอ้วนกระทำชำ
เขาลงไปฝั่งอำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นก็เลยเน้นค้นหาที่บริเวณจุดดังกล่าวนี้การเดินเท้าขึ้นไปไล่ล่าในอ้วนเนี่ยค่ะไม่ง่ายนะคะอุปสรรคเยอะ
พื้นที่ลาดชันเมื่อคืนฝนตกหนักด้วยพื้นดินลื่นมากด้วย
และในอ้วนเองเขาเป็นคนในพื้นที่เขาชำนาญเส้นทางในการหลบหนี
แต่สุดท้ายก็ไม่รอดนะคะก็ถูกจับในที่สุด
ก็ตามรายงานเนี่ยบอกว่า บางจุดก็แวะมาขอข้าวกินใช่ไหม
ค่ะ วันนี้เจ้าหน้าที่ไปเจอเอาเก็บเห็ดเลยอืมเป็นคนเก็บเห็ดเลย
แต่สุดท้ายไม่รอดนะครับท่านผู้ชมครับ จากข้อมูลของชาวบ้านนะครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้ เขาเห็นคน คล้ายในอ้วนเนี่ยนะฮะ
ไปขอข้าวที่วัดโคกสง่าอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชายภูมิกินด้วยนะครับ
แล้วก็เมื่อเช้าในอ้วนก็ไปขอข้าวแม่ชีที่วัดโคกสูง
อำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นกินด้วย
เขาเป็นพื้นที่ติดต่อกันเขตติดต่อกันไม่ได้ไกลกันมาก
นี่ฮะขอข้าววัดกินนะครับ
แล้วก็ต่อมานะครับมีรายงานว่ามีชาวบ้านที่เป็นคนเก็บเห็ด
ที่เป็นชาวบ้านหมู่บ้านโคกสูงอำเภอมันจากคีรีจังหวัดขอนแก่น
บอกว่าไปเจอในอ้วนนะอยู่ที่ภูผาแดง
ห่างจากจุดวัดป่าเขาวงกฎคิรีประมาณสามกิโลเมตร
ตอนที่ได้ข่าวนะครับทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามชาวบ้านที่ไปเจอในอ้วนนะครับ
เขาบอกว่า ช่วงประมาณใกล้รุ่งวันนี้นะฮะ ประมาณใกล้เช้าเช้าเนี่ยนะฮะ
เช้ามืดจะมาช่วงรุ่งเช้าเนี่ยเขาไปหาเห็ดกับเพื่อนชาวบ้านอีกสองคนบนภูผาแดง
ระหว่างนั้นในอ้วนได้เข้ามาเรียก แล้วมาถามขอบุหรี่กับไฟแช็กนะ
นี่ฮะ ชาวบ้านก็แบ่งข้าวให้กินนะครับตอนนั้นเขาไม่รู้ว่าเป็นใครไง อืม
ก็ไม่รู้เป็นใคร ชาวบ้านก็อ้าวมากินข้องกินข้าวแบ่งข้าวให้กิน
แล้วก็สอบถามว่าเป็นใครบ้านอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
อ้วนบอกว่า อ๋อ เนี่ยตำรวจกำลัง ตามหาตัวผมอยู่
แต่ว่าเดี๋ยวผมขออยู่ในพื้นที่แถวนี้หน่อยเดี๋ยวอีกสักสองสามวันถึงค่อยออกไปมอบตัว
นี่ฮะบอกกับชาวบ้านแบบนี้นะ ชาวบ้านเขาก็เลย ทำเป็นแบบใจดีสู้เสือไปก่อน
เขาก็เลยพยายามที่จะโทรศัพท์มาแจ้งภรรยาของเขาที่อยู่ข้างล่างนะ
แต่ไม่มีเงินในโทรศัพท์อีก แต่ก็จำหน้าในอ้วนได้เพราะก่อนที่จะขึ้นมาเก็บเห็ด
เมื่อช่วงเช้าวันนี้เนี่ย เขาเคยเห็นรูปจากทางสื่อต่างทางโซเชียล
แม้ว่ารูปเนี่ยอันนี้จะดูหน้าอวบหน่อยใช่ไหมผมยังสั้นอยู่นะตอนที่เคยถูก ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ดงคดีหรือว่าจะเป็นภาพจากไหนก็แล้วแต่แต่ภาพในวันนี้ที่จับได้เนี่ยจะผมยาวนะ
แล้วก็ดูผอมโซนะฮะแต่ชาวบ้านบอกจำได้นะครับ แล้วเขาก็เนี่ยฮะแจ้งกันต่อต่อมาแล้วตำรวจก็มา

บ่ย้านก็เฮานี่ดิ อืม

ทีมข่าวได้ไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันกับเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีที่เป็นผู้เสียหาย
ชาวบ้านบอกว่าตอนที่ยังจับตัวในอ้วนไม่ได้อยู่กันอย่างหวาดภาวะค่ะ
ต้องระวังกันทุกฝีก้าวโดยเฉพาะเวลาจะออกไปทำสวนทำไร่เพราะกลัวว่าในอ้วนจะย้อนกลับมาก่อเหตุซ้ำ ครับ
ชาวบ้านเขาก็รู้นะคะว่าในอ้วนเนี่ยโอ้โหประวัติโชคโชนข่มขืนชาวบ้านข่มขืนหญิงชราเคยถูกจับเรื่องของยาเสพติดอะไรด้วย
แล้วในอ้วนไปหลบซ่อนตัวเนี่ยชาวบ้านก็เชื่อว่าน่าจะยังมีมีดติดตัวอยู่มีดที่ใช้จี้เด็กผู้เสียหายอะค่ะทุกคนกลัวกันไปหมดค่ะ
พอจับในอ้วนได้แล้วคนในพื้นที่เขาก็สบายใจขึ้นนะคะชาวบ้านบอกเลยว่าประหารชีวิตเลยได้ไหมอะ ก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้แบบนี้ถือว่าเป็นบุคคลอันตรายนะคะ อืม
ซ่องอยู่ค่ะซ่องหลายเลยแหละ ซ่องหลายอยู่ หนักใจยันไปก่อเหตุกับผู้อื่นอีกเนาะจ้ะอยากให้จับได้อยากให้ประหาร
ดีมากจริงๆนะคะสงสารน้องมากที่ต้องมาเจอกับเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้คือพ่อแม่ของน้องเนี่ยเขาแยกทางกันน้องก็อยู่กับคุณ

วันก็ต้องไปขอข้าววัดมาให้พ่อกินคือดูแลพ่อ
นะคะสงสารมากค่ะที่น้องจะต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้นะคะ

แล้วก็ทำทีมาชวนพ่อของน้องกินเหล้า

แต่ตัวเองเนี่ยไม่ได้กินนะ กินก็

นี่นะฮะ เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับสิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมา
ตำรวจคุมตัวในอ้วนนะครับ ไปที่สถานีตำรวจภูธรที่ตัวเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ
ไปสอบปากคำเบื้องต้นแล้วก็มีการแถลงข่าวนะครับ
โดยพลตมตรีอัครเดชพิมลศรี รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามนะครับ
อันนี้เป็นการคลุมหน้าตามสิทธิ์ของผู้ต้องหานะครับ ค่ะ
ทางรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสาม
บอกว่าในอ้วนเนี่ยเบื้องต้นสารภาพว่า
ไม่ได้วางแผนไว้ก่อนเรื่องการกระทำชำราวเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดขวบ
อ้างว่าแค่พาเด็กออกไปเนี่ย
ก็ขี่จักรยานพาเขาออกไป

คือตั้งใจจะพาไปขอเงินจากยายของเด็ก
จุดที่เมนป่าช้า
จุดนั้นเนี่ยที่พาเด็กไปเนี่ย
ยอมรับว่าให้เด็กดื่มเหล้าขาวไปหนึ่งแก้ว

ตรงจุดนี้เขาบอกเขาพามาตรงนี้ นะ และปฏิเสธว่า ไม่ได้ล่วงละเมิด
ข่มขืนกระทำชำราวอะไรเด็กเลยแต่มีการสัมผัสเพียงแค่ภายนอกเท่านั้น
ไม่ได้บังคับให้เด็กเสพยาเสพติดด้วย แล้วก็ไม่ได้บอกให้เด็กไปเรียกเพื่อน
ที่เป็นรุ่นราวคราวเดียวกันมาหาอีกสักสองสามคนให้มาหาหน่อย
แล้วเด็กก็เลยฉวยโอกาสหนีไปอะไรอย่างนี้เขาปฏิเสธหมด
ก็ทำแต่แต่ไม่ได้หมายถึงว่าข่มขืนอะไรนะ
ถ้าพูดถึงอะถามว่ามีดจี้ไหมอ้าวจี้จริงนี่ยอมรับ
แต่ไม่ใช่ว่าข่มขืนอะไรนะ ตรวจสอบดูได้เลยครับ
สิ่งที่ทำไปน่ะคือ ถูถูกวาดกวาดปัดปัดไปอย่างนั้นอะมันเสร็จไปเฉยเนี่ย ที่พาน้องไปกระท่อมนี่คือตั้งใจไปก่อเหตุอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็
ก็รอบเดียวแหละเพิ่งออกมานะครับ ระหว่างนั้นเรามีความรู้สึกสงสาร
เด็กไหมครับ ก็ช่วง
ช่วงนั้นยังไม่ได้สงสารอะไรนะครับมันยังไงนะมันหน้ามืด

เขาบอกว่าเขาหน้ามืด ไม่ได้สงสารอะไรทั้งสิ้นแต่เขาปฏิเสธ
เขาบอกแค่ภายนอกใช่ไหมฮะก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะกล่าวอ้างนะครับ
ทั้งหมดมันก็ขึ้นอยู่กับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ตำรวจ
มีหลักฐานนำไปสู่การขออนุมัติศาลออกหมายจับ แล้วก็การให้
การของเด็กซึ่งก็จะแตกต่างกับที่ในอ้วนเนี่ยพูดในวันนี้
เลยนะครับแต่นี่เป็นการสอบปากคำเบื้องต้นนะวันนี้ที่จับได้
นะครับทุกผู้ชมครับตำรวจบอกว่าประวัติของในอ้วนนะครับนาย
คนนี้นะฮะนายประธานวังศรเนี่ยวัยห้าสิบปีเนี่ยนะครับ เคยก่อเหตุ
คดีมาแล้วโชคโชนนะครับเคยก่อเหตุมาห้าคดีนะครับทั้งลัก
ทรัพย์ทั้งข่มขืนกระทำชำราวนะครับข่มขืนกระทำชำราวเนี่ย
มีทั้งผู้สูงอายุแล้วก็เด็กด้วย คดีล่าสุดที่เกิดขึ้นกับ
เด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีที่แก้งเคราะห์ชัยภูมิ เจ้าหน้าที่ตั้งข้อหาข่ม
คืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปีพรากเด็กอายุไม่เกินสิบ
ปีไปกระทำชำราว พรากและพาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปกระทำ
ชำราว คืนนี้จะคุมตัวไว้ที่สถานีตำรวจที่ชัยภูมิก่อนนะ
ครับ วันพรุ่งนี้จะพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุด ค่ะ
เกิดเหตุต่างนะฮะ จับได้สักทีในคนนี้ นะคะ